ทีนี้มาดูเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรีค่ะ
ก็มาแล้วนะคะตามที่ได้นัดหมายกันเอาไว้นะคะ
อัจฉริยะค่ะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ก็จะมีการเผยแพร่สดผ่านทางเพจของเขา

ก่อนหน้านี้เผยแพร่ไปคลิปหนึ่งยาวเลยนะคะ

คลิปแรกสักประมาณเกือบ๓นาที
คลิปที่สองเนี่ยประมาณห้านาที
อัจฉริยะย้ำเหมือนเดิมว่า
ไม่ยืนยันนะว่าเสียงในคลิปเป็นใคร
ก็จะเป็นลักษณะเสียงคล้ายเหมือนคลิปแรกนี่แหละค่ะ

แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของส่วนแบ่ง

ให้ฟังกันแบบเต็มไปฟังคลิปแรกกันก่อนค่ะ
งรายการ เขา จะมารับเราไปออกรายการพรุ่งนี้เออ
โมง
ก็หน้าหน้าเราน่าจะไปใช่ไหม ตัวเองต้องไป

สามคน แล้วเออ ตอนนี้ เนี่ยที่เราส่งให้ตัวเองเมื่อกี้นะมันมี เมื่อ วันที่หก เอ้ยวันที่ หกตุลานะตัวเองก็ยังสั่งสองหกมานะ วันที่เท่าไหร่ตัวเองก็สั่งมาสั่งมาตั้งแต่นู่นมาเลยนะตัวเองบอกเอาสองหก อืมอืม อืมก็

เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวเองบอกคุณพัฒน์ว่า
สักประมาณสิบโมงครึ่งอะมาเจอที่บ้านเรา

ทางผู้ผู้ผู้กำกับให้ผู้ไอ้เขาเรียกอะไรอะ
ผู้บังคับบัญชาไอ้ผู้ผู้ผู้บังคับการน่ะ
เขาก็จะไลฟ์สดไปด้วยไง

พรุ่งนี้ตัวเองนัดคุณ ภัทร ให้หน่อย สิบ สิบโมงครึ่ง

เขาเรียกว่าอะไรสคริปต์ของแต่ละคนมาด้วย

ก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าสิบโมงครึ่งเจอกันที่บ้านเรา
เออสิบโมงครึ่งนะ อ่าอ่าอ่า

ว่ามันมีความจำเป็นต้องออกไม่งั้นภาพเราติดลบ

ช่วยไม่ได้นะคบอาจารย์พิชานี่ดังทุกคนนะ

คนละล้านรู้สึกจะไม่คุ้มค่าหัวว่ะ
จะพูดไป เดี๋ยวคนอื่นเขารู้

พูดถึงเรื่องเงินเด็ดขาด ใช่

ใช่ เราสนใจแค่ศักดิ์ศรี
โอเค บอกคุณพัทเดี๋ยวเขาไปเตรียมกัน

ใช่นะ เออก็ เกียว

ไม่เกี่ยว เราเราจะต้องบอก ไอเนี้ยบอกทางโรงพักบอก

ระหว่างพัดกับเราอะ เพราะเกี่ยวเขา

อ่าทีนี้อาจารย์แดงอะก็เกรงใจเขาก็ต้องทำงาน
เผื่อเราจะได้ข้อมูลเยอะ เขาต้องไป เขาก็ตัวละครดีๆตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องถามสิว่าถ้าเกิดเขาว่างก็เรียนเชิญไปด้วยกัน เพราะงั้น ตัว เองนั่นแหละอาจารย์ด้วยกันน่ะขอเขาให้เขาได้รายงานตัวได้โทรไปลาไว้ อ่าใช่ใช่ อ่าอ่าโอเครู้เรื่อง จ้ะ โทรไปจ้ะโทรไป โอเค
ค่ะนี่เป็นคลิปแรกนะคะนายอัจฉริยะเรือง
ตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเขาก็สดผ่านทาง
เฟซบุ๊กในเพจของชมรมเขาอะค่ะ
เขาบอกว่าคลิปแรกเนี้ยเป็นการคุยกันเมื่อ ห้า ธันวาคมปีที่แล้ว อย่างที่ได้ยิน
ล่ะค่ะก็เป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิงเหมือน

แล้วก็มีการพูดถึงให้เตรียมสคริปต์ไปด้วย
อ่า มีการพูดถึงเงินส่วนแบ่งด้วย
เนี่ยค่ะก็เกือบสามนาที

ความยาวประมาณห้านาทีได้

ที่สองนี้เนี่ยนายอัจฉริยะบอกว่า

มีการพูดคุยลักษณะเหมือนผู้ชายคนหนึ่ง

กำลังคุยปรึกษากับผู้หญิงคนหนึ่ง

มีแม่ค้าลอตเตอรี่ใครไม่รู้ล่ะ

เป็นเมียถึงขั้นนั้นเลยนะ

ไปฟังกันค่ะ ห้า นาทีค่ะ เมื่อคืนคุณปู่โทรหา คุณปู่สมหมาย คุณพ่อผมอะ โทรหาเรื่องลอตเตอรี่ก็เลยเล่าให้ฟัง แล้วคุณปู่ก็บอกว่าพี่ชาต้องเอาให้ได้นะ เออ อ๋อ เออเออเออ อ๋อ แต่ตอนนี้อีกคนที่มันขาย
มันก็โทรมา มันก็ถามว่าอาจารย์ อืม

ทีนี้เงื่อนไขก็คือว่า

เอางี้นะนะลูกนะ ฟังให้ดีนะลูก
มันไม่มีเทวดาขอให้เรามาสองคน

ตอนนี้หนูต้องจัดสรรว่าขณะนี้ใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ คนนั้นก็จะต้องได้เงินเยอะ

เดี๋ยวเราก็จะได้เอาเงินไปขึ้นสลากกันซะ

ถ้าหนูเอาไปนะมันเป็นการยักยอกทรัพย์

หนูอะก็จะได้มีชีวิตใหม่

หนูอาจจะมีบ้านอยู่เป็นของตัวเอง
อาจารย์ก็ ซื้อให้นะที่หนูต้องการอะอืม

แต่ว่าหนูก็ได้เท่าส่วนของหนูนะเพราะ
หนูไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าของถูกต้องไหม

หนูอยากมีชีวิตอยู่กับอาจารย์

หนูก็เป็นกิ๊กกับพี่ไปเลย

เพราะอาจารย์เคยตั้งสัจจะกับชีวิตอาจารย์เลยว่า

หนูก็มีมีผัวของหนูไปเลย
เดี๋ยวอาจารย์หามาให้ดีไหม

ระวังนะปรีชาเป็นห่วง

หนูก็มาคุยกับแฟนพี่เลยว่า
ขณะนี้เราวางเงื่อนไขกันว่าหนึ่งสองสามสี่
แล้วหนูก็เอาเงินไปขึ้นกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็ค่อยว่ากัน จริงปะ
ไม่ได้ไม่ใช่ตรงให้ดีเรื่องเนี้ย สงสารสงสารอะไรรู้ไหม สงสารความรู้สึกใช่ สงสาร
ทีเนี้ยผมก็เลยบอ กว่า ผมก็เล่าให้แม่มัน ฟัง อะไรวะ ได้ เออ
ว่าแม่พ่อไม่ได้มีอะไรกับเขานะพ่อพ่อยืนยันว่า
ชีวิตพ่อเนี่ยเกิดมาพ่อจะมีอะไรกับแม่คนเดียว
พอจะไม่ดีกับคนอื่น แม่สบายใจได้เลย
แต่ว่าในกระบวนการนะที่จะต้อง ต้องเพื่อให้ได้สิ่งที่เรายังไม่ได้มาเนี่ย
บางครั้งเราก็ต้องตอบ ตกลงเขาไปก่อนจริงปะอืม
เพื่อล่อเสือออกจากถ้ำอะ อืม

อืมอืม คุณย่ารู้ไหมว่า หน้าตาอย่าง เงี้ยยังมีคนรักนะ

เราไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งอะเขาไฟสูงอยากมีผัวเป็นครูนะ
เหรอ

เหรอขายอยู่ตรงไหนเหรอ
ขายอยู่ตรงหน้าธนาคารกสิกรไทย แล้วก็วันวันวันตลาดนัดเขาก็จะขายตามตลาดนัดอะ
แต่ผมชอบไปซื้อกับข้าวไงก็จะเจอเขาบ่อย อืม
ก็จะเรียกที่รักอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ทีเนี้ยมันเหมือนเป็นเหตุปัจจัย
นำลาภมาให้อาจารย์ไง เมื่อวันนี้ถูกลอตเตอรี่สามตัวนะไอ้สองตัวหลังอะนะเก้าแปดอะก็ไปขึ้นเงิน พอไปขึ้นเงินกองสอีอีอีตรงเนี้ยอีหน้าขนส่งผมบอกอาจารย์อาจารย์ถูกสามตัวหน้าด้วยนะ อืมอืม อืม
ก็เลยได้มาหมื่นแปดจากหกพัน
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาก็เป็นคนดีนะเอาลาบมาให้เราตลอดไง
เมื่อกี้ก็เลยบอกเขาไปว่าแม่มึงฟังพ่อให้ดีนะ
ชาติเนี้ยเราไม่ได้เป็นผัวเมียกันหรอก
มันอาจจะเป็นภพหนึ่งชาติหนึ่งที่เราเคยได้ดูแลกัน
ถึงชาติเนี้ยเราไม่ได้ดูแลกันนะ

แต่จะให้พ่อเนี่ยไปนอนกับแม่มึงด้วยเนี่ย

เพราะพ่อเป็นคนรักครอบครัวของพ่อ
เดี๋ยวพ่อก็จะหาแฟนดีมาให้
ครูที่โรงเรียนที่ส่วนยังมีอีกเยอะแยะ
มันก็บอกโอเคโอเค

นาทีคือได้ฟังแบบเต็มเลยนะคะ

ว่าคลิปเสียงนี้
คนที่เผยแพร่เองก็คือคุณอัจฉริยะในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย

ว่าเป็นเสียงใครคุยกับใครนะ

ถึงแม้จะมีการเรียกชื่อออกมาก็ตาม
มีฝั่งของผู้หญิงพูดชื่อออกมา
ใช่แต่ว่านายอัจฉริยะเคยบอกก่อนหน้านี้ไง
บอกว่าพอมีคลิปสองคลิปนี้ออกมา
เชื่อว่าจะมีแม่ค้าบางคนไม่กล้าไปขายของ

ทีนี้ถ้าเกิดจะเป็นเรื่องของคดีความนะคะ

ก็ไปวิเคราะห์กันเองนะคะว่าใครเป็นใครอะไรยังไงเรื่องของคดีความจริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรอนะคะสี่มิถุนายนนี้ค่ะเพราะว่าจะมีการไต่สวนมูลฟ้องกรณีที่ครูปรีชายื่นฟ้องคดีอาญาหมวดจรูนนะคะคือยื่นฟ้องเอง
ตำรวจไม่สั่งฟ้องก็เลยให้ทนายความไปยื่นฟ้องเอง
เนี่ยค่ะต้องรอฟังว่าสารท่านจะประทับรับฟ้องหรือเปล่า
ส่วนคดีแพ่งจำหน่ายคดีชั่วคราวนะคะ
เพราะว่าเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา
ต้องรอผลคำพิพากษาของคดีอาญาก่อน
เพื่อให้คำพิพากษาสอดคล้องกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ครับมหากราบทีเดียวอีกยาวเหลือเกินนะฮะกับเรื่องนี้นะครับ

ก็ต้องมีเสียงวิจารณ์มีการไปสัมภาษณ์อะไรกันต่อ

แล้วตัวละครมันเพิ่มขึ้นในคลิปหลายคนเหมือนกัน